ต่อไปจังหวัดนนทบุรีมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นฮะ

เสียชีวิตปริศนาไปมาหลังจากพิธีชาปนกิจคือ
เผาเรียบร้อยแล้วกระดูกของสาววัยสิบเก้าน้องคนนี้เป็นสีชมพู
กระดูกของน้องน้องพันธุ์นะคะอ่อนกัญญา
คุณแม่แปลกใจมากทำไมกระดูกของน้องถึงเป็นสีชมพูทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรอยากจะให้คุณหมอ
เดี๋ยวคุณแม่จะเก็บบางส่วนที่เป็นตรงนี้นะคะ
ไปให้คุณหมอช่วย วิเคราะห์นิดนึงว่า
เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ ทำไมกระดูกของน้องถึงเป็นสีชมพู
อันนี้คืออัฐิหรือกระดูกของน้องพันธุ์
กัญญาเชยวัดเกาะอายุสิบเก้าเองฮะเสียชีวิต
กันยายนที่ผ่านมาครอบครัวงงมาก
ระหว่างที่ไปเก็บกระดูกเก็บอัฐิจะเอาไปลอยอังคาร
กระดูกแปลกอะสีมันแปลก
คือถ้าเป็นสีขาวขุ่นๆเทาๆเข้าใจหมด
แต่ว่ารอบนี้มีสีชมพูใช้คำว่าอมชมพูเข้มเลยล่ะ
มาแบบนี้เลยไม่แน่ใจว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่อง
แต่จริงก่อนหน้านั้นเนี่ยที่วัดแห่งนี้
ก็มีคนที่เสียชีวิตจากเรื่องของโควิดเหมือนกัน
ก็ไม่มีใครเป็นกระดูกสีชมพูแบบนี้นะครับ
ส่วนหนึ่งจึงเก็บเอาไว้รอให้คุณหมอตรวจสอบ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ทำพิธีตามศาสนาต่อไป
ก็คือเอากระดูกของน้องพันธุ์ไปลอยอังคารที่ทะเลสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีครับ ค่ะ